ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวบุญเป็นกิจกรรมดีนะคะ
ให้น้องได้ทราบซึ้งถึงพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็นการประกวดสวดมนต์หมู่สันเสริญพระรัตนไตร
ในธรรมนองสารพัญญะค่ะซึ่งทีมชนะเลิศได้รับโร่
โล่รางวัลพระราชทานด้วยนะคะ
ภาพที่เห็นเป็นบรรยากาศประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสารพันยะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับประเทศ
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินินาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ
งานนี้มีนักเรียนและก็นักศึกษากว่าพันคนนะคะ จากทั่วประเทศร่วมแข่งขัน ครับ
งานนี้ค่ะนางชวีรัตน์เกษตรสุนทรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม
บอกว่ากรมการศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วประเทศ
จัดประกวดสวดมนต์หมู่สันเสริญพระรัตนไตร
ก็อยากจะส่งเสริมเด็กและก็เยาวชนให้ได้ฝึกฝนการสวดมนต์หมู่
ปลูกฝังให้เกิดสมาธิ สติอดทนและกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามนะคะ
นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนาเปิดเผยว่าการประกวดสวดมนต์หมู่ปีนี้
มีโรงเรียนทั่วประเทศสนใจผ่านการประกวด
เป็นตัวแทนระดับภาคทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ทีมนะคะ นับคนเนี่ยได้ หนึ่งพันหกสิบสี่ คนค่ะ
ซึ่งทีมชนะเลิศจะเข้ารับพระราชทานโล่รางวัล
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เทศกาลวิสาขบูชาประจำปีนี้
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
กรมการศาสนาก็หวังว่ากิจกรรมจะมีการผลักดัน
จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้แต่ละโรงเรียน
มีการสวดมนต์ไหว้พระทั้งโรงเรียนอย่างน้อย
ควรจะมีสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
แล้วก็ได้รับการพัฒนาการสวดมนต์หมู่สันเสริญพระรัตนาไตร
ทำนองสารพันยะในรูปแบบที่ถูกต้องด้วย
รู้ไหมว่าการสวดสอพัญญะไม่ใช่สวดกันได้ง่าย
การสวดสอพัญญะต้องมีองค์ประกอบ สาม ประการ
คือเรื่องของอัคระการออกเสียงที่ถูกต้องชัดเจนคำควบกล้ำ
เรื่องของจังหวะท่วงทำนองต้องมีความสม่ำเสมอไม่ช้าหรือเร็วเกินไป
ตรงตามฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์นั้น
แล้วก็อันที่สามคือเรื่องของน้ำเสียงที่ไพร้อ
ซึ่งนอกจากการสวดสอพรัญญะท่านเดียวจะสวดได้
สวดหมู่แบบนี้ก็สวดได้แต่การสวดหมู่ทำให้อะไรรู้ไหม
เกิดความรักความสามัคคีขึ้นอีก
เขาบอกว่าถ้าการสวดสอพัญญะหมู่เนี่ย
ถ้าไม่เพราะถ้าไม่สามัคคีถ้าไม่พร้อมเพลียง

นี่เคยสวดตอนเด็ก อ่าฮะอ่าฮะ
จะต้องเข้าทุกวันศุกร์ทุกสัปดาห์เลย

เวลาฟังเสียงเจ้ยแจ้วเสียงหวานน่ารักของเด็กนะคะ
เวลาที่เราสวดเองเราจะรู้สึกแบบ ทราบซึ้งนะคะ
ทราบซึ้งไปด้วยคนฟังก็รู้สึกภัยเลาะไปด้วย
และอย่างที่บอกว่าต้องมีครบสามองค์ประกอบ
แล้วก็ความสมัครสมาธิสามัคคีของผู้สวดด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นการกิจกรรมส่งเสริมเด็กนักเรียน